ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะครับ
เพราะว่ามี เจ้าของสวนทุเรียนกำลังปีนต้นทุเรียนเลยนะไปเก็บผล
แต่ปรากฏว่าสุนัขของเขาเองนะครับก็วิ่งเล่นอยู่ด้านล่าง
มันตกลงไปในบ่อน้ำบาดานความลึกเกือบสิบเมตรแบบนี้
เจ้าของสวนรีบปีนลงมาจากต้นทุเรียนเลย
บันไดมาพาดแล้วก็เขาจะลงไปช่วยเจ้าสุนัขของเขาเอง
ปรากฏว่าพอลงไปได้ไม่ถึงไหนเขาบอกโอ้โหมันหายใจไม่ออกเลย

ตัวเขาเองหายใจไม่ออกอากาศไม่พอแน่นหน้าอก

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการเข้ามาช่วย
เจ้าสุนัขก็พยายามที่จะลอยตัวเอาตัวรอด
หน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
รับแจ้งจากนายสินชัยเชิงเทินอายุหกสิบสามปี
ว่ามีสุนัขตกลงไปในบ่อน้ำบริเวณสวนหลังบ้าน
ในพื้นที่หมู่สามตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ

พบบ่อน้ำบาดานเป็นโคร่ปูนนะฮะ
ความกว้างประมาณสองเมตรลึกอีกสิบเมตรนะครับ
ตรวจสอบภายในบ่อโอ้โหมองลงไปก็เห็น
ว่ามีสุนัขหนึ่งตัวมันลอยคออยู่
พยายามที่จะเอาชีวิตรอดแล้วก็ส่งเสียงร้องด้วย
กู้ภัยนะครับก็ต้องประกอบถังออกซิเจน
เชือกผูกตัวโรยลงไป
ซึ่งระหว่างการทำการหย่อนตัวโรยลงไปได้ไม่นานนะครับ
ก็ส่งสัญญาณมือบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวเหมือนกัน
เนื่องจากภายในบ่อน้ำมันมีอากาศไม่เพียงพอ
ส่งสัญญาณอ้าวไม่ไหวไม่ไหวดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อน
เจ้าหน้าที่ด้านบนก็รีบดึงตัวขึ้น
ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นวิธีวิธีใหม่ก็คือ
ใช้ตระก้าผลไม้ใบใหญ่นี่ฮะ เอามามัดหูตระก้าเลย
มัดเงื่อนมัดเชือกแล้วก็ชักรอกย่อนลงไป
แล้ว ให้สุนัขเนี่ยมันตะเกียกตะกายขึ้นในตะก้า
เจ้าสุนัขมันก็เก่งนะมันก็ตะเกียกตะกายเกาะตระก้า
จนติดขาสุนัขแบบนี้นะแล้วก็ค่อยดึงตระก้าขึ้นมา
นี่แหละครับถึงช่วยเจ้าสุนัขตัวนี้ได้นะครับ
ก็สุนัขตัวนี้เป็นเพศเมียอายุประมาณแค่ห้าหกเดือนเท่านั้นเอง
ก็อยู่ในอาการหนาวสั่นตื่นตกใจเลยนะฮะ
โดยคุณสินชัยเจ้าของก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาเองตอนนั้นกำลังปีนต้นทุเรียนไปเก็บผลอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงสุนัขร้องก็เลยมาตรวจดูข้างล่าง

ก็มองไปในบ่อบาดานก็พบว่าสุนัขมันตกอยู่ข้างล่างแล้ว
ก็นำบันไดหย่อนลงไปเองจะปีนลงไปช่วยเอง
แต่ก็ไม่มีอากาศหายใจข้างล่างนั้นนะครับ
ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยครับ
น้ำ เออเห็นมันอยู่ เป็น เสียงหมาแล้วไง ก็ผมเรียกว่าบรรยายผมวันนี้ก็ไม่บรรยายผมไม่ใช่ แล้วยังไม่รู้ว่าหมาใครอะ เป็นเป็นสุนัขของใคร อ๋อยัง
แล้วลงแล้วเราได้ลงไปด้วย ลงไปด้วยลงลงสาวที่ลงไปว่าแต่ผมจะไปคล้องมันไง อืมก็เลย
ไม่ไหวตัวเองก็เกือบตายเหมือนกัน ก็เหนื่อยก็เหนื่อยมัน
เลยโทรตามกู้ภัย
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก

แต่ว่ามาตกที่บ่อของเขานะครับ

ไม่ให้มีคนในครอบครัวหรือมีชาวบ้าน

จริงมันมีฝานะแต่ว่าฝามันคงถูกเปิดไว้นะ
อันตรายเหมือนกันเพราะมันอยู่ในแนวระนาบนะคะ